เรียนท่านประธาน ผม รังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิก รัฐสภา วันนี้ผมเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลคน
แรกที่จะมาอภิปรายญัตติการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่ง
ราชอาณาจักรไทย ที่มีตัวตั้งตัวตีหลักในการ
ริเริ่มคือพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเมื่อผมได้อ่านเนื้อหาและพิจารณา
ถึงบริบทแวดล้อมต่างๆแล้ว ผมคิดว่า นี่คือบทใหม่ของมหากาพย์แผนกินรวบประเทศไทย
เพื่อสืบทอดอำนาจเผด็จการ ทำให้พี่น้องประชาชน ตัวหดลีบเล็กที่สุด
ต้องอยู่อย่างไม่มีศักดิ์ศรี ทั้งทั้งที่พวกเขาคือเจ้าของอำนาจตัวจริงของประเทศนี้แท้ๆ
เพราะอะไร เพราะอะไรผมจึงกล่าวเช่นนั้น
เพื่ออธิบายเหตุผลผมขอพาย้อนกลับไปเมื่อความเดิมตอนที่แล้วตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้า
ที่ได้ทำลายรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเปลี่ยนองค์กรอิสระและสารมนูลให้ขาดหาย
จากการยึดโยงกับประชาชน ตั้งคนของตัวเองเข้าไปใช้อำนาจกวาดล้าง
ทำลายบรรดาผู้แทนราษฎรฝ่ายตรงข้าม สร้างบรรยากาศทางการเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นเอง
แล้วเอามาผ่านประชามติจอมปลอม
ที่ทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่สามารถบริหารประเทศได้
ค่อยลุกคืบผ่านการยุบพักการเมืองฝ่ายตรงข้าม
จากนั้นก็เชื้อเชิญบางกลุ่มก้อนในพรรคนั้นให้เข้ามุ้งของตัวเอง
จัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร ทำลายขบวนการประชาชน
แม้มีรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยก็ค่อยใช้กฎหมายบรรทอนให้อ่อนแอ
และสร้างสถานการณ์ที่จะนำไปสู่การรัฐประหารที่เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้า
เมื่อยึดอำนาจแล้วก็รวบหัวรวบหางข้าราชการ
รวมศูนย์กลุ่มทุนต่างๆให้มาสนับสนุนตัวเอง
สร้างความเหลื่อมล้ำทำให้ประชาชนยากแค้น
เพื่อให้เหลือความหวังกับแค่เศษเงินที่รัฐบาลโยนลงไป
จากนั้นก็ดูดบรรดาอดีตสสหัวคะแนนของพรรคตรงข้ามให้มาเป็นพวกตัวเอง
เมื่อเมื่อตัวเองพร้อมก็จัดเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญที่ร่างใหม่
แล้วเอามาลงประชามติจอมปลอมอีกครั้ง
โดยใช้เครือข่ายอำนาจและอิทธิพลต่างๆที่สั่งสมมา
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเอง
น้ำซ้ำยังแผ่กิ่งก้านสาขาผ่านการดึงพวกพ้องน้องพี่ให้มาดำรงตำแหน่งต่าง
เพื่อเป็นหลักประกันให้รัฐบาลนี้บริหารประเทศไปสักระยะ
ก็ตีความกฎหมายให้พวกตนถูกเสมอ อีกฝ่ายผิดเสมอ
ทำแบบนี้ไปเรื่อยเพื่อที่ฝ่ายผลิตการ จะสถาปนาระบอบประยุทธ์ได้อย่างใจปรารถนา
จะได้ไม่มีใครมาตั้งคำถามเรื่องตัวช้าง จะได้ไม่มีใครมาตั้งคำถามเรื่องวัคซีน
จะได้ไม่มีใครมาแฉเรื่องไอโอจะได้ไม่มีใครมาเสนอกฎหมายยกเลิกเกณฑ์ทหารหรือกฎหมายแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
จะได้ไม่มีใครมาตั้งคำถามเรื่องบรรดางบประมาณของกองทัพและงบประมาณที่ใช้เกี่ยวกับ
ตอนนี้ยังไม่มีแต่ผมต้องต้องขอเตือนท่านหน่อยว่า
ขอให้ท่านอรัมภบทเรื่องราวมาพอสมควรแล้วให้ท่านเข้าประเด็นในเรื่อง รัฐธรรมนูญนะครับ
ท่านประธานครับทั้งหมดที่ผมพูดมานี่เรื่องรัฐธรรมนูลแค่เท้าความกันเพื่อให้เห็นว่า

ผมใช้เวลาไปไม่ทันถึงประมาณสามนาทีกว่าเองครับท่านประธาน

ผมกลัวจะมีการประท้วงครับครับ ครับ
ท่านประธานครับที่ผมไล่เลียงมาทั้งหมด
ก็เพื่อให้เห็นแผนการใหญ่ของฝ่ายผลิตการ
ที่ดำเนินมาตั้งแต่อดีต
และยังดำเนินอยู่ในปัจจุบัน
ซึ่งอันที่จริงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
เราก็พยายามหยุดยั้งความชั่วร้ายนั้นครับ
ผ่านการแก้ไขรัฐมนูลมาตรา
และตั้งสอสรเพื่อจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
แต่สุดท้ายก็เกิดการล้มกระดานโดยที่ตัวการก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ
ที่ก็นั่งอยู่ในสภาวันนี้ด้วย
บุคคลเหล่านี้ไม่ได้อยากเห็นรัฐมนูลฉบับใหม่เกิดขึ้น
สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงคือการแก้รัฐธรรมนูญ
เฉพาะบางมาตราที่หมดประโยชน์

แต่กับสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ตัวเอง
เข้ามามีอำนาจวาสนาก็เลือก
ที่จะกอดมันเอาไว้ไม่สนว่ามันจะได้ทำลาย
หลักการประชาธิปไตย ทำลายเสียงของประชาชน
ทำลายคุณค่าที่สังคมยึดถือ

หลังจากคว่ำการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่

พรรคพลังประชารัฐก็เดินหน้าแผนกินรวบต่อทันที
ด้วยการเสนอแก้รัฐมนุนรายมาตรา
คัดมาเน้นที่จะตบแต่งเพื่อหลอกให้คนอื่นเชื่อว่า

นี่คือการแก้ไขวิกฤตแล้ว
นี่คือการกลับสู่ระบบดีระบอบเดิมที่เราคุ้นเคย
ทุกอย่างดูดีไปหมด
แต่เราต้องไม่ลืมครับว่าพักพลังประชารัฐนั้น

แต่เป็นแม่น้ำสายหนึ่งของฝ่ายคอสช.
ที่ไหลบ่าเข้ามาสภาผู้แทนราษฎร
ยังมีแม่น้ำอีกหลายสายหลายสาขา
ไหลมารวมกันเพื่อออกไปสู่ทะเลแห่งการสืบทอดอำนาจ
และการที่แม่น้ำสายพลังประชารัฐขยับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ

แต่แม่น้ำสายอื่นก็เตรียมขยับตามรัฐมนูลที่จะถูกแก้
เพื่อเข้าสู่บทใหม่ของการสืบทอดอำนาจด้วยเช่นเดียวกัน

ถึงแม้เราจะมีการพิจารณายติแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มากถึง สิบสาม ยติหลากหลายประเด็น
แต่ในเวลานี้พักก้าวไกลเห็นว่า
ถ้าจะมีประเด็นไหนที่สำคัญที่สุดจำเป็นเร่งด่วนที่สุด

ประเด็นที่ว่านั้นมีอยู่แค่ประเด็นเดียวครับ
คือการยกเลิกอำนาจของสวที่จะลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี

ซึ่งพรรคก้าวไกลได้ลงชื่อในยติดังกล่าว
ร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นๆ
ท่านประธานครับเราต้องยอมรับความจริงว่า

ครับ ผมกำลัง จะพูดนะครับ สำหรับท่านกิติศักดิ์นะครับ
ธานที่เคารพ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยจากจังหวัด

ในฐานะสมาชิกรัฐสภาประท้วงท่านประธานครับ

ท่านประธานเวลามีผู้ประท้วงเนี่ยนะครับ
การประท้วงต้องชี้แจงว่าผิดข้อบังคับเรื่องอะไร

ท่านประธานปล่อยเพื่อนสมาชิกจากฝั่งสว.

ลุกขึ้นมาแล้วมาชี้แจงเรื่องต่างเนี่ย

แต่ท่านประธานซึ่งควรจะต้องรู้กฎข้อบังคับ
ท่านประธานปล่อยให้มีการผิดพลาดอย่างนี้เนี่ย
ผมผมว่าท่านประธานต้องควบคุมให้ดีขึ้นครับผม

ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรธลักษณะดิสรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ผมขอประท้วงท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ครับว่า
ที่ท่าน พูดว่าส สปฏิเสธ เมื่อ เมื่อสักครู่
ท่านกำลังเสียดสีท่านภัยบูลนิติตะวันอยู่ฮะ
ขอให้ท่านถอนครับ ให้ เกียรติท่านไพบูลย์นิติตะวันด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผม
ผมชักงงแล้ว

คือเป็นอย่างที่ว่านะครับ

ว่าประท้วงข้อสี่สิบห้าว่า
ถ้าไม่ฟังผมผมก็ให้ประท้วงผมไปเรื่อยๆ

ท่านประท้วงในข้อบังคับใดนะครับ

ผู้อภิปราย ก็ท่านประธานครับ
ผมเป็นวุฒิสมาชิก

ว่าสอสอที่กำลังพูดนั่นน่ะ

เวลาเขาว่าสวทำไมว่าได้ครับท่านประธานครับ

ถ้าพูดถึงส ว อีกประท้วง อีกครับท่าน รังสิมันต์โรมครับ

ท่านประธานครับท่านผู้ประท้วงสักครู่
ยังคงเสียดสีท่านไพบูลย์นิติตะวันไม่เลิกนะครับ

ยังไม่ถึงประเด็นนั้นยังไม่ถึงประเด็นนั้น ท่านถอนฮะ
นะครับ ประเด็น

ประท้วงท่าน ภัยบูลนิติตะวันนั้น

ไม่ได้กล่าวชัดเจนว่าเป็นใคร

อย่าไปท้าทายให้ท่านกล่าวให้ชัดเจนเลย

อยากจะให้การอภิปรายของท่านรอง

ขอโทษนะครับชอบเอ่ยแต่นามสกุลก่อน

อย่าไปถึงขั้นที่จะไปโจมตี

หรือไปพาดพิงถึงใครนะครับ

สำหรับท่านจุลพันธ์นะครับ

ตามข้อบังคับอยู่แล้วนะครับ
และ ผมเป็นกลางอยู่แล้วท่านก็รู้

คอย ชี้แจง

นะครับ ท่านรังสิมัน
ลมก็มีความรู้เยอะนะฮะ

ผมก็ยังอยู่ในยัตติที่จะยกเลิกอำนาจสว
นะครับในการเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไป โอเคครับท่านท่าน

กลางๆกันแล้วกันอำนาจของสวทั้งหมดนะ

เห็นว่าควรจะมี การยกเลิกอำนาจ ส่วนนี้ เอาละท่านพูดต่อ

การมีสวที่มาจากการเลือกโดยคอสช.

ในการเลือกนายกรัฐมนตรีแบบนี้

จะอยากเห็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนอื่น

อยู่กับนายกรัฐมนตรีคนเดิมต่อไป

จึงเป็นการแช่แข็งประเทศไทย

สวชุดนี้ได้ใช้อำนาจที่ตัวเองมี

ไม่ว่าจะโดยการอภิปรายที่ตีตรา

โครงสร้างทางการเมืองให้เป็นศัตรู
ไม่ว่าจะเป็นการคว่ำร่างแก้
รัฐมนูลที่จะตั้งสสรเพื่อจัดทำรัฐ
ธรรมนูญฉบับใหม่ และอีกหลายๆ
กรณีจนประชาชนเขานึกไม่ออกว่า

ทำไมถึงต้องยอมเสียเงิน
ภาษีของประชาชนเดือนละ ยี่สิบแปด ล้านบาท

ดีว่าตัวเองเลือกผู้นำได้เก่งกว่า

ของสังคมกำลังไป
ไกลมากกว่าแค่ยกเลิก

อาจจะคิดไปถึงการยุบสว.

สวจะสำเนียกสำเนียกตัวเอง
สละอำนาจอันไม่ชอบธรรมนี้เสีย
อย่าทำบาปกรรมกับประเทศชาติไปมากกว่านี้เลย

มาตราสองเจ็ดสองจึงเป็นประตูแรก

ประท้วงครับ ท่านพูด ท่านยังไม่ต้องท่านจะ ประท้วงผู้อภิปราย

และที่สำคัญที่สุด
ชี้มือมาทางผมด้วยครับท่านประธานครับ
เชิญท่านนั่งแล้วครับ ผมจะวินิจฉัยนะครับ
คือคำพูดของท่าน รังสิมันเนี่ยนะครับ
ก็พาดพิงแบบ ทำนองใกล้เข้าไปในทางเสียดสีมากนะครับ
ดังนั้นเนี่ยท่านพูดแต่ข้อเท็จจริงดีกว่านะครับ
อย่าเอาความเห็นใส่เข้าไปมากนะครับ ผมวินิจฉัยเรื่องนี้นะครับ
ครับท่านประธานผมจะพยายามละมุนละม่อมนะครับ
หากเปิดประตูบานแรกสำเร็จ หนทางสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน
ก็ไปต่อได้ แต่ก็อย่างที่เราคาดหมายได้จากร่างแก้รัฐธรรมนูญ
ของพรรคพลังประชารัฐ ว่าไม่มีเรื่องนี้อยู่ตั้งแต่ต้น
แต่ต้องการแก้บางมาตราให้เป็นไปตามแผนการรวบอำนาจของคอสชเท่านั้น
อย่างระบบเลือกตั้งที่เป็นเหยื่อล่อเพื่อเชื้อเชิญให้เปิดประตูต้อนรับ
ม้าไม้เมืองทรอย ผมรู้นะว่าพวกท่านคิดอะไรอยู่
จะเปลี่ยนเขตเลือกตั้งก็เพราะต้องการให้กรกตขีดเส้นแบ่งเขตใหม่
ใช่ไหม ท่านประธานครับกกตชุดนี้ถูก set zero
แล้วตั้งขึ้นมาใหม่ในยุคคอสชเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
และในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นสารพัดผลงาน
ทั้งบัตรเขย่ง บัตรต่างประเทศที่ส่งมาไม่ทันเวลานับ
ทั้งสูตรคำนวณพิสดารทั้งความพยายามเอาผิดพรรคการเมืองแบบเลือกข้าง
เลือกฝ่าย สารพัดความไม่โปร่งใสและไร้มาตรฐาน
ขีดเส้นแบ่งเขตเลือกตั้งแบบพิสดารเพื่อเอื้อให้พรรคการเมืองบางพรรคได้ประโยชน์
ตัวอย่างเช่นในหลายจังหวัด มีการแบ่งตำบลในเขตเลือกตั้ง
เอาตำบลนั้นมาอยู่นี้เอาตำบลนี้ไปอยู่ในเขตนั้น
ในบางจังหวัดเป็นไปได้อย่างไรที่มีการแบ่งเอาพื้นที่ที่แทบไม่ติดต่อกันเลย
จะไปมาหาสู่กันต้องอ้อมผ่านเขตอื่นยัดเยียดให้มาเป็นเขตเดียวกันจนได้
ถามว่าทำแบบนี้เอื้อประโยชน์ใคร เอื้อพรรคการเมืองไหน
แล้วประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากการแบ่งเขตเลือกตั้งแบบนี้
ผมยืนยันว่าผมเคารพในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน
แต่เราต้องยอมรับด้วยว่ามันมีกระบวนการที่พยายามจะบิดเบือนเสียงของประชาชนอยู่จริง
ซึ่งมันได้เกิดขึ้นแล้วผ่านบรรดากลไกต่างๆที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคคสช.
หรือบางเรื่องที่เสนอเข้ามา ก็เป็นแค่การแก้เพื่อโกง
อย่างการแก้มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยกเลิกข้อห้ามสสกับสวแทรกแซงก้าวก่ายการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
และการไปร่วมใช้จ่ายงบประมาณหรืออนุมัติโครงการต่าง
และแก้มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยกเลิกการลงโทษสสและสวที่ไปแปรยติเพิ่มงบประมาณหรือเพิ่มรายการงบประมาณ
เท่ากับว่าต่อจากนี้จะแทรกแซงจะก้าวไก่ก็เชิญทำไป
ถ้าโดนจับได้ว่าแอบโยกงบเข้าพื้นที่หรือกลุ่มของตัวเองก็ไม่ว่ากัน
ทีหลังไปทำให้แนบเนียนมากกว่านี้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่เอาแล้วหรือครับกับคำว่ารัฐมนูลปราบโกงที่อวดอ้างกันนักหนา
หรือเพราะเป็นตัวเองนั่นแหละที่โดนด่าจนหูชามากกว่าใครเพื่อน
เลยขอกลับไปสู่วังวลแบบเดิมดีกว่าใช่ไหม
แล้วที่อ้างกันว่าจะไปแก้ทีหลัง ผมไม่เชื่อหรอกครับ
อ้าปากผมก็เห็นลิ้นไก่พวกท่านแล้ว
ส่วนการแก้ในเรื่องสิทธิเสรีภาพนั้น ก็มีแต่เพียงการเติมแต่งในรายละเอียดปลีกย่อย
ทั้งๆที่ระบอบประยุทธ์นี่แหละครับที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากที่สุด
เพราะหากเรามีรัฐมนูลที่เคารพต่อเสียงของประชาชน
ยกอำนาจของประชาชนและสถาบันที่ยึดโยงกับประชาชนให้เป็นใหญ่
ปราศจากกลไกการสืบทอดอำนาจเผด็จการ
สิทธิเสรีภาพในรายละเอียดปลีกย่อยเหล่านั้นย่อมได้รับการคุ้มครองอยู่แล้ว
แต่หากการแก้รัฐมนูลยังเป็นแบบที่พักพลังประชารัฐเสนอมาแบบนี้
ยังแก้รายมาตราเพื่อการสืบทอดอำนาจของตัวเอง
ต่อให้แก้เรื่องสิทธิเสรีภาพให้ดูสวยงามเพียงใด
เมื่อประชาชนออกมาใช้สิทธิเสรีภาพออกมาตั้งคำถามคัดค้านวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจ
สุดท้ายพวกเขาเหล่านั้นก็จะยังคงถูกข่มขู่คุกคาม
ถูกกราดฟ้องสารพัดคดี ถูกปฏิเสธสิทธิ์ในฐานะผู้บริสุทธิ์อย่างที่เคยเป็นมาอยู่ดี
การแก้ในเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยเหล่านี้
จึงไม่ต่างอะไรจากไม้ประดับที่คอยหลอกตาประชาชน
บดบังไม่ให้เห็นกาฝากที่เป็นใจกลางของปัญหา
สูบกินการเมืองไทยต่อไปไม่รู้จบสิ้น
ท่านประธานครับอภิปรายมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนในสภาแห่งนี้
ต่างรู้ดีว่าที่ทำกันอยู่ในวันนี้ที่มีการแก้ไขรัฐมนูลในหลายฉบับหลายมาตรา
มันไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไร
เป็นแค่การปรับแต่งรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบให้กลายพันธุ์ให้ดูดีให้น่าคบหาเท่านั้น
ถามจริงๆเถอะฮะ จะเล่นปาหี่กันแบบนี้ อีกนานไหม
ผมและพรรคก้าวไกลขอเรียกร้องให้ทุกคนกลับมาสู่แนวทางการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
โดยในวันนี้ที่ร่างพรบประชามติได้ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาและเตรียมประกาศใช้แล้วนั้น
พรรคก้าวไกลเห็นว่าหนทางหนึ่งในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
รวดเร็วและตรงไปตรงมาที่สุด
คือการจัดทำประชามติเพื่อถามประชาชนกันไปเลยว่า
ต้องการยกเลิกรัฐมนูลพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
และจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่ได้รับการเลือกจากประชาชนหรือไม่
หากประชาชนเห็นชอบก็จะได้ไม่เหลือข้ออ้างอะไร

รัฐมนูลฉบับใหม่ที่จะจัดทำต้องไม่ใช่การพาประเทศไทยกลับไปที่เดิม
แต่ทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าอยากให้รับรองสิทธิเสรีภาพไว้อย่างไร
ตลอดจนระบบเลือกตั้งจะเอากันอย่างไรก็ไปว่ากันในสสร.
และเลิกเสียทีกับการพยายามจำกัดเนื้อหาไม่ให้จัดทำหมวดหนึ่ง
และหมวดสองอันเป็นการไม่เคารพต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชน
ผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูล
ประชาชนจะเขียนในเรื่องดังกล่าวหรือไม่
ก็ให้พวกเขาได้รณรงค์และหาข้อสรุปด้วยตัวเอง
และสำหรับยัตติแก้รัฐมนูลในครั้งนี้
พรรคก้าวไกลขอเรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภา
ร่วมกันเห็นชอบกับการยกเลิกมาตรา
ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่สุดเฉพาะหน้าในการทลายการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์

และหากปรากฏว่าในท้ายที่สุดยัตติยกเลิกมาตรา สองเจ็ด
เพื่อยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีถูกคว่ำลงอีกครั้ง
ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าละครฉากนี้ที่มีนักแสดงค่าตัวแพงทั้งหลาย
ในห้องนี้เป็นแค่เพียงละครปาหี่ต่อพี่น้องประชาชน
เพื่อกินรวบอำนาจของประชาชนทั้งกระดานเท่านั้นเอง
สุดท้ายนี้ ผมขอให้พวกเราย้อนกลับทบทวนกันอีกครั้ง
ว่าที่ผ่านมาเราอยู่กับการเปลี่ยนแปลงรัฐมนูลโดยฝ่ายผู้มีอำนาจ
ที่ไม่เคยยึดถือในระบอบประชาธิปไตย
ไม่เคยเห็นค่าในเสียงของประชาชนมาอย่างยาวนานเหลือเกิน
ตั้งแต่การรัฐประหารฉีกรัฐมนูลเมื่อเกือบสิบห้าปีที่แล้ว
แล้วร่างรัฐมนุนใหม่พอไม่พอใจก็ฉีกอีกแล้วก็ร่างใหม่อีก
ซึ่งแต่ละครั้งก็เปลี่ยนแปลงไปเพื่อประโยชน์ต่อการรักษาอำนาจของตัวเองทั้งนั้น
พอมาในวันนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงอีกครั้งโดยแก้รายมาตรา
เพื่อวัตถุประสงค์เดิมของตัวเอง
พอแล้วได้ไหมครับ กับการยอมให้พวกเขาทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
เลิกเล่นตามเกมของผู้ที่ไม่เคยศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย
แล้วหันมาเปลี่ยนแปลงรัฐมนูลในแบบที่ประชาชนได้เป็นผู้กำหนด
และได้รับประโยชน์สูงสุดจริง
หยุดเถิดหยุดทำตัวเป็นหางเครื่องค่าตัวหลักแสน
ให้กับละครสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และฝ่ายเผด็จการคสช.เสียที
ขอบคุณครับท่านประธานขอบคุณครับ